คุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐเย็นนี้นะคะ
ขอเริ่มต้นด้วยภาพสุดซึ้งค่ะ

คือต้องบอกว่าหลังจากที่เขาเจอดราม่านานนับเดือนไม่ได้เจอกันค่ะ
วันนี้นะคะทั้งไม้พี่รัฐแล้วก็ลูกชายน้องแม็กซ์เวลเขาได้เจอกันแล้วล่ะค่ะ
เรามีคลิปให้ชมด้วยค่ะ

เชื่อว่าใครได้เห็นภาพภาพนี้นะคะ
ไปกับความรักความอบอุ่นของสองพ่อลูกนะคะ
หลังจากต้องเผชิญปัญหาดราม่าศึกแย่งลูกจนเป็นข่าวคึกโครมค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างไม้ซาร่า
คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
จนทำให้เราได้เห็นภาพที่ซาร่า
พาน้องแม็กเซลมาเจอกับแดดดี้คุณไม้นั่นเองนะคะ
ที่สำนักงานทนายความของอาจารย์ประมาณ
ทนายความของทางฝั่งคุณซาร่านั่นเองค่ะ

ได้รับการเปิดเผยจากทนายเจมส์ค่ะ
ซึ่งเป็นทนายความของคุณไม้นะคะบอกว่า
ภาพที่เห็นก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ดีที่เกิดขึ้นกับทั้งคู่ค่ะ
โดยน้องแม็กซ์เวลนะคะได้มาหาคุณพ่อ
และคืนนี้ก็จะได้นอนค้างกับคุณพ่อด้วยนะคะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะช่วงหัวค่ำ
ก็จะไปส่งลูกคืนคุณแม่ซาร่านะคะ
โดยทั้งไม้และซาร่าเองก็ไม่ได้มีการพูดคุย
เกี่ยวกับคดีความที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะคะ
แต่อย่างน้อยเนาะพอเราได้เห็นภาพแบบนี้
คุณผู้ชมมันเหมือนแบบเรื่องราวต่างที่มันเคยเป็นปัญหา
มันน่าจะมีแนวโน้มที่ไปในทางที่ดี
ใช่นะคะชาวเน็ตเนี่ยแชร์ภาพนี้กันเยอะเลยนะพ่อลูกได้เจอกันก็ดีใจกับเขาด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ชื่นใจค่ะ